อันนี้ผู้ว่าชัดชาติเนี่ย ให้ ดำริไปแล้วสั่งการไปแล้ว อืมสั่ง การ
ไอ้ร้านที่ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเรื่องทางหนีไฟป้ายบอกไม่ชัดเจน
โอ้แถวนั้นเยอะ แถวนั้นเยอะใช่ไหม ไปดูซะหน่อยเอ๊ปรับปรุงทางหนีไฟ
ตามที่สำนักงานเขตแจ้งไปแล้วหรือยัง
เบื้องต้นพบว่าบางร้านครับ ทางหนีไฟยังไม่ชัดเจนนะคุณผู้ชม
ยังไม่ชัดเจนเพียงพอครับ ก็เลยขอให้ผู้ประกอบการเนี่ย
ทำสัญลักษณ์ให้กับผู้มาใช้บริการให้เห็นมันชัดหน่อย
ให้มันชัดเจนหน่อยเวลามันเกิดเหตุเนี่ยจะได้หนีได้ทัน
แม้ว่าผู้ประกอบการจะทำแผนผังสัญลักษณ์เส้นทางหนีไฟ
ให้ผู้มาใช้บริการได้เห็นชัดเจนแล้วก็ตาม
แต่บางจุดเนี่ยคุณผู้ชมเส้นทางหนีไฟมันมีอันนู้นอันนี้อะไร

เอารังมิกเซอร์ไปวางบ้าง
เอาอะไรอะอุปกรณ์ทำครัวไปวางขวางทางมั่ง
วางของบ้างรังเครื่องดื่มอะไรแบบนี้
มันไปบังเยอะอยู่เหมือนกันก็โดนสิ่งกีดขวางไป
ก็เลยอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยย้ายให้มันถูกต้องหน่อย
ส่วนการตรวจสอบโครงสร้างของสถานประกอบการครับ
ทางฝ่ายงานโยธาของสำนักงานเขตแต่ละเขต
มีการตรวจสอบสถานบริการในพื้นที่รับผิดชอบไปแล้วนะครับ
ทางรองผู้ว่ากทมครับนางสาวทวิดาก็ย้ำว่าทุกสัปดาห์นะ
แต่ละสำนักงานเขตต้องรายงานด้วย
รายงานผลการตรวจสอบความปลอดภัยโครงสร้างของสถานประกอบการ
ในพื้นที่ของแต่ละเขตให้ที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการกทมรับทราบด้วย
ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาหรือเกิดอุบัติเหตุ
จนทำให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะไปซ้ำรอยเมาเทนบีเอานะครับ